ขณะเดียวกันวันนี้อีกหนึ่งเรื่องต้องจับตาคือฟ้าฝน
เพราะว่ากรมอุตุบอกว่าฝนจะตกหนักยาวถึงสามกันยายนเลยนะครับ
เมื่อวานนี้หลายพื้นที่ฝนถล่มครับลองดูกันหน่อยกันละกันครับ
กลางดึกที่ผ่านมาแถวเจริญกรุง
ฝนฟ้าถล่มถึงขนาดที่ว่าฝ้าเพดานยวบพังถล่มลงมา
คุณโชคดีมากครับตอนแรกนึกว่าจะมีคนเจ็บคนตายหรือเปล่า
ดูสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นสิครับ

แผ่นฝ้ากันศาสตร์ทำจากแผ่นปูนยิบซ้ำ
มีโครงเหล็กยึดติดกับตัวอาคารเก่าแก่
ย่านเจริญกรุงจะเป็นอาคารเก่าก็เยอะใช่ไหมครับ
พังซุดตัวลงมาพิกัดจุดเกิดเหตุ
โชคดีไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายครับ
แต่ความเสียหายเกิดขึ้นคือรถยนต์สองคัน

นอกจากนี้เสาป้ายซอยเจริญกรุง
เจ็ดสิบสองทับห้า หักล้มโค่นลงมาครับ

คุณเห็นไหมเสาตรงนั้นก็เอียงกระเท่เล่เลยครับ

สันนิษฐานว่าที่มันพังถล่มยวบลงมาแบบนี้เพราะอุ้มน้ำมากเกินไป
เมื่อวานหลายพื้นที่ฝนตกหนักนะครับ
ในพื้นที่ของคุณผู้ชมหนักแค่ไหนนานแค่ไหน

แถวบ้านคุณขวัญก็หนักนี่ ขอส่งข้อความด้วยได้ไหมคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ดิฉันอยู่แถบปฐุมธานี
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเส้นรังสิตนครนายก

ย่านนั้นหนักของคุณน้ำแข็งหนักไหมฮะเมื่อวาน
ก็หนักเหมือนกันค่ะสุขาพิบาลสามรามคำแหง
แถวไทยรัฐนี้เมื่อวานนี้ก็ยิงยาวเลยครับ
ตั้งแต่ช่วงค่ำยาวไป สามสี่ ทุ่มกว่า

คุณผู้ชมเป็นยังไงคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ
ฝนตกหนักจริงครับทำให้อุ้มน้ำหนักไม่ไหว

ก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่าคนดูแลอาคารกำลังอาบน้ำ
แล้วได้ยินเสียงก๊อกแก๊กไฟติดดับเหมือนในหนังนะฮะ
แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับดังโครม
ตกใจออกมาดูโอ้โหเอาไฟฉายส่องพังยวบลงมา
นี่คือภาพล่าสุดที่ลงพื้นที่ตอนนี้นะฮะ
ลองฟังเสียงผู้ดูแลอาคารเล่าให้ฟังเพิ่มเติมครับ
ตอนหัวค่ำเนี่ยฝนตกหนักลมแรงมาก
ผมแรงจริงเรื่องของเมื่อคืนเนี่ยใครก็บอกกันเป็นเสียงเดียวอะ
ลมมันแรงทั้งแบบว่าอยู่กันไม่ได้เลยอะ
ปิดประตูแล้วเสียงมันกระจกข้างบนนี่

แล้วผมอาบน้ำเนี่ยมีไฟกระพริบตรงฝ้าไอ้ไฟฟ้า

ผู้ดูแลอาคารบอกว่าเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะ
สักการะกราบไหว้สารตายายก็เลยรอดมาได้อย่างปลอดภัยนะ

และอย่างที่บอกครับวันนี้ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ข้าวของเสียหายต่างที่เกิดขึ้นอยู่ระหว่างการเคลียร์พื้นที่นะครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปสำรวจแล้วก็ประเมินมูลค่าความเสียหาย
โครงสร้างยังไม่ได้รับความเสียหายมากนัก
เดี๋ยวทางสำนักงานเขตเนี่ยจะประเมินอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อความปลอดภัยนะครับระมัดระวังกันด้วยครับ